ถึงของกินพาคุณผู้ชมลงใต้ไปปัตตานีนะคะ
นายกรัฐมนตรีและคณะเนี่ยก็ เดิน ทางไปเยือนปัตตานี ที่ เลี้ยง
เพื่อจะไปติดตามความก้าวหน้าโครงการเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมเกษตร
กลุ่มเลี้ยงปู่บ้านโต๊ะโสมอำเภอบางปูจังหวัดยะ
ไม่ใช่จังหวัดปัตตานีอำเภอยะริงนะคะ
โดยที่นี่เขามีการส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงปูทะเลในบ่อกุ้งร้าง
เลี้ยงกันอย่างนี้จนกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจใหม่ของพื้นที่นะคะ
ว่ากันว่างานนี้ชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาต้อนรับกันอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ รองนายกรัฐมนตรีก็พูดคุยกับเกษตรกรผู้เลี้ยงปูนะคะ
ถึงวิธีการขั้นตอนต่างรวมถึงชิมไข่และเนื้อปูทะเลด้วย
เนี่ยตัวสดตัวใหญ่แบบนี้ค่ะแล้วรองนายกบอกโอ้โหอร่อย
อร่อยแค่ไหนฟังเสียงรองนายกเลยค่ะ

บอกว่าให้ตรง
มาที่ตำบลอะไร บางปูนะมาซื้อ บางปู เดี๋ยวขออนุญาตลงน้ำลายก่อนเดี๋ยวขออนุญาตลงน้ำลาย
ก่อน ช้าๆ อร่อยโดยไม่ต้องมีน้ำจิ้ม โอ้โหดิฉันก็กลืนน้ำลาย ใช่ไหม
ไปกันทั่วประเทศแล้วตอนนี้เห็นรองนายกทาน
แถมยังป้อนผู้ว่าปัตตานีอีกด้วย
ผู้ว่ายังออกปากเลยเดี๋ยวก่อนจะทานขอกลืนน้ำลายให้มันคล่องคอกันนิดนึง
อร่อยจนสู้พัฒนาคารไม่ได้เลย

อันนี้คือรองนายกการันตีนะคะ
แล้วยังบอกอีกว่าเกษตรกรในพื้นที่ตะบนบางปู
เขาเลี้ยงปูในบ่อนากุ้งร้างมานานสี่ถึงห้าปีแล้ว
บ่อหนึ่งเนี่ยจะมีปูประมาณ สามพันถึงสี่พัน ตัว
ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะอ้าวใคร

เขาส่งขายไปทั่วประเทศเลยนะคุณผู้ชมนะ
ปูที่จังหวัดปัตตานีอำเภอยะริง
ลองลองดูนะใครไปก็ซื้อกลับมาทานกันได้เลยนะคะ